เก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะคะเรื่องของมาตรการผ่อนคลายต่าง
ก็เป็นไปตามคาดนะคะสอบคอชุดใหญ่รับลูกสอบคอชุดเล็กค่ะ
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานการประชุมนะคะ
นายกบอกว่าดูภาพรวมสถานการณ์เรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย
คือก็ดูเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ถ้าเกิดว่าดูตัวเลขสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่
ก่อนอันนี้ สองหมื่น สองหมื่น ทุกวันเลยใช่ไหม

สำหรับเรื่องของมาตรการผ่อนคลายต่างนะคะ
แต่ที่หลายคนตอนแรกเนี่ย
คือมีการตั้งข้อสังเกตก่อนหน้านี้ว่า
เรื่องของการปรับโทนสีปรับสีต่างจะมีการปรับลดจังหวัดหรือเปล่า
ล่าสุดไม่มีการปรับสีโดยเฉพาะพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวด
หรือว่าสีแดงเข้มนะคะอย่างกรุงเทพก็สีแดงเข้ม
ยังคงไว้ ยี่สิบเก้า จังหวัดตามเดิม
แล้วก็ให้คงมาตรการที่เข้มงวดทางสังคม
แล้วก็ เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ตอนนี้มีการอนุญาตให้สามารถเดินทางข้ามจังหวัด
จากพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดได้
เพื่อให้ประชาชนสามารถดำเนินชีวิตใกล้เคียงแบบปกติมากที่สุดค่ะ
เปิดให้นั่งกินในร้านอาหารได้นะคะ
แต่ก็มีเรื่องของกฎเกณฑ์ต่างด้วย
อย่างเช่นร้านที่มีเครื่องปรับอากาศก็คือให้นั่งได้
แค่ประมาณครึ่งหนึ่งของร้านนะคะ
ก็ให้นั่งได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ห้างสรรพสินค้าค่ะเปิดได้เกือบทุกแผนกแล้ว
มีบางกิจการก็เปิดแบบมีเงื่อนไข
อย่างเช่นร้านเสริมสวยร้านตัดผมให้เฉพาะบริการตัดผมเท่านั้นนะคะ
แล้วก็ใช้เวลาต่อท่านไม่เกินหนึ่งชั่วโมงด้วยนะคะ
นวดเปิดได้ไหมเปิดได้แต่นวดได้เฉพาะฝ่าเท้านะคะ
เปิดให้ใช้อาคารสถานศึกษาสนามกีฬาแบบไม่มีผู้ชม
สวนสาธารณะเปิดได้ไม่เกินสองทุ่ม
มีผลตั้งแต่ก็คือพุธนี้ละหนึ่งกันยายนเป็นต้นไปนะคะ
โดยกิจการที่เปิดต้องปฏิบัติตามแนวทางคือ
สิ่งแวดล้อมมีระบบระบายอากาศเว้นระยะห่าง

ส่วนสถาบันกวดวิชาโรงหนังสปาสวนสนุกสวนน้ำฟิตเนส ห้องประชุมจัดเลี้ยงยังคงปิดต่อไปนะคะ
อะขณะที่มีเสียงเตือนเสียงเตือนก็มานะคะ
จากนายแพทย์ธีระวรธนารัฐนะคะ
เรื่องเกี่ยวกับมาตรการผ่อนคลายโดยบอกว่าคือผ่อนคลายหนึ่งกันยายนนี้
ทั้งที่ระบาดอย่างรุนแรงคงเริ่มเห็นผลการผ่อนคลายราวๆ สิบเอ็ด ตุลาคม
หรืออาจจะเร็วกว่านั้นเพราะเปิดทีเดียวหลายกิจการนะคะ
แล้วก็ท่านยังบอกด้วยนะคะอย่างแคนาดาสหรัฐองค์การอนามัยโลก
ว่าความเสี่ยงเรื่องของการแพร่เชื้อเพราะตอนนี้ไวรัสเนี่ย
มันสามารถที่จะแพร่ลอยไปตามอากาศได้แล้วนะคะแพร่ไปไกลด้วย
ทำให้ระบบปิดอากาศถ่ายเทไม่สะดวกเนี่ยยิ่งเสี่ยงสูงยิ่งเสี่ยงสูงนะคะ
ก็เลยเตือนเรื่องของการกินดื่มในร้านตอนนี้เนี่ยท่านบอกว่า
ซื้อไปทานที่บ้านน่าจะปลอดภัยที่สุดนะคะ
ก็นานาจิตตังนะ คนที่เขาทำมาหากินบอกเฮ้ยเปิดเถอะเปิดแล้วดีใช่ค่ะ
แต่คนที่เขาอยู่ในสังคมภาพปกติบอกเอานี่มันดีแล้วเหรอ
ตัวเลขยังหลักสองหมื่นยังหลักหมื่นเจ็ดหมื่นแปดอยู่เลย นะฮะ
แต่ต่างประเทศบางทีเขาเจอสามคนเขาล็อกดาวน์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหมือนกันนะ
เขาก็ไม่อยากจะให้มันมีการระบาดมากกว่านี้
ส่วนการระบาดยังคงมีการติดกันต่อเนื่องกัน
อย่างที่วัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีคุณผู้ชม
มันมีแรงงานคนหนึ่งในวัดเขาไปรักษาโรคไส้ติ่งจากโรงพยาบาล
พอกลับมาเอาโควิดมาด้วยไปติดคนงานในวัดเบ็ดเสร็จสี่สิบเก้าคนครับ
ทางจังหวัดต้องสั่งปิดวัดสวนแก้วเป็นการชั่วคราวเจ็ดวัน

ก็ต้องอยู่แต่ในวัดนะครับนะฮะทำกับข้าวให้คนในวัดกินกันเองแบบนี้
ท่านเองก็ต้องกักตัวเหมือนกันคุณผู้ชม
เทศบาลตำบลบางเลนที่บางใหญ่นนทบุรีประกาศปิดวัดสวนแก้วเจ็ดวัน
ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมคือตั้งแต่เมื่อวาน

เพราะว่ามีการแพร่ระบาดในวันและตอนนี้
จากการคัดกรองสวอปล่าสุด สี่สิบเก้า คนที่ติดเชื้อไปนะฮะ
พระพยอมท่านเจ้าอาวาสบอกว่าโอ้โห
ต้นต่อกันมาจากหญิงคนงานเนี่ย
เขาเป็นไส้ติ่งไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลพระนั่งเก้ากลับมา
ก็มาทำงงทำงานกับเพื่อนคนงานปรากฏเอาโควิดกลับมาด้วย
ตอนแรกมีคนใกล้ชิดติดไปเจ็ดไม่ไหวเหมือนกัน
ก็เลยประสานสาธารณสุขจังหวัดไปคัดกรองเชิงรุก
เอาคนงานเอาคนในวัดไปตรวจทั้งหมดห้าร้อยหกสิบคน
ผลออกมาติดไปสี่สิบเก้าคน โอ้โห
แยกกักตัวตามอาคารที่พักรอต่าง
แล้วก็ไปรอรักษาโรงพยาบาลสนาม
ส่วนคนที่สัมผัสเสี่ยงสูงกักตัวดูอาการ
อยู่ในอาคารที่วัดสวนแก้วเขามีการจัดเอาไว้ให้
เดี๋ยวครบเจ็ดวันจะตรวจสอบแล้วก็ตรวจโรคซ้ำอีกที
ส่วนคนที่ไม่พบเชื้อไม่เสี่ยงสูงก็ช่วยกันทำอาหารเนี่ย
ในวัดทำอาหารกันเองคุณผู้ชม
ส่งให้คนป่วยส่งให้คนกักตัวสามมื้อเลยเช้ากับวันเย็น
ซิโนฟาร์มไปแล้วคนละหนึ่งเข็มนะทำให้อาการก็ไม่ได้รุนแรง
ไม่ได้แบบมีอาการที่หนักหนาสาหัสอะไรนะฮะที่
ทีนี้มาดูตัวเลขของผู้ติดเชื้อล่าสุดประจำวันนี้กันหน่อย
ท่านนายกบอกว่าเออทิศทางมันดีขึ้น มันดีจริง ๆ ใช่ไหมเนี่ย ดีแล้วใช่ไหมฮะ
ติดเชื้อเพิ่มวันนี้หมื่นเจ็ดอะ คือเนี่ยตัวเลขเนี่ยสูงกว่าตอนที่มีการล็อกดาวน์ใหม่อีกนะ
ใช่ไหมแต่เรากำลังจะคลายล็อกหลายกิจกรรมและกิจการไงตั้งแต่วันที่หนึ่งไง
แต่ณวันนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ราย แล้วดูผู้เสียชีวิตสิฮะ
แต่สามร้อยนะฮะ สองร้อยเก้าสิบสองศพด้วยกันคุณผู้ชม หวั่นใจเหลือเกินอย่างที่คุณหมอออกมา
แสดงความกังวล ถ้าคลายล็อกไปเดี๋ยวผลมันจะเกิดขึ้นตามมาแน่ คุณหมอธีระ ค่ะ
นะคุณผู้ชมครับนี่คือเป็นยอดผู้ติดเชื้อล่าสุดเลยถึงแม้จะมีคนหายป่วยสองหมื่นกว่าก็ตามที
แต่ว่าคนป่วยเพิ่มเข้าไปมันก็เยอะนะฮะแล้วไปดูยอดคนฉีดวัคซีนหน่อยนะ
จนถึงวันนี้กำหนดที่มันมีเป้ามงเป้าหมายจะได้หรือเปล่า ฉีดได้เยอะนะ
ยี่สิบหกสิงหาเออถึงเมื่อวานนี่นะฮะรวมนี่เห็นไหมเมื่อวาน
หกแสนหกหมื่นเก้านะฮะนี่เอาเมื่อวานซืนเนอะยี่สิบหกนะฮะ
เข็มแรกก็บวกเข้าไปสี่แสนเข็มสองบวกไปสองแสนเข็มสามบวกไปห้าพัน
เสร็จก็เท่านี้ฮะวันที่สิบหกสิงหาคมนะฮะ
เป้าหมายจะจะได้หรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันเนี่ย
สมทั้งหมด ยี่สิบเก้า ล้านกว่าโดสเหลืออีกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดวัน
เป้าหมายหนึ่งร้อยล้านโดสก็ห่างไกลพอสมควร เหลือเท่าไหร่เจ็ดสิบล้านโดส
นั่นสิฮะ เออนะฮะ อืม โอ้โห ลุ้นหนักเลยฮะ ขยับต่อไปที่ราชบุรีมีเรื่องฮือ
ผู้ปกครองของนักเรียนที่เดือดร้อนอยู่โรงเรียนเกาะลอยนี่แหละ

จากนั้นก็จะไปแจกให้กับศูนย์พักคอยโควิดในพื้นที่ด้วย

และเมื่อครบหนึ่งร้อยวันเดี๋ยวจะทำบุญคุณแม่อีกที
และจะจัดในรูปแบบของถุงยางชีพแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง

ที่มีการจัดประดับตกแต่งงานศพไม่ใช้ดอกไม้
แต่ใช้ถุงยางชีพแทนจนเป็นที่ฮือฮา
แต่ปรากฏว่าคนฮือฮามากกว่านั้น
ฮือฮาตั้งแต่หน้างานแล้ว

คือไอ้สุประโชคคุณอ่านข้ามไปตั้งแต่แรกเลย
ฮือฮาตั้งแต่หน้างานพอเดินมาหน้างานเนี่ย
ก็จะมีว่าวันนี้ใครเป็นเจ้าพ่งใครเป็นเจ้าภาพ
ปรากฏว่าเจ้าภาพเขาจัดให้เรียบร้อยมองซ้ายด้านบน
ไม่ต้องไปดูเองเหรออย่าไปดูเอง
จัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วให้ตัวเลขไว้เรียบร้อย
หลายต่อหลายคนบอกโอ้โหยกนิ้วให้เลยฮะ
งานนี้เนี่ยคือมีน้ำใจด้วย

โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนแบบนี้

ศูนย์สองเก้า พี่อย่าบอกผิดนะเดี๋ยวเลขเคลื่อน
เลขฝาโลงศูนย์สองเก้า และจะมีพิธีชาปนกิจคุณย่าหง ยี่สิบเก ครับ

วันพรุ่งนี้เลขเดียวกันด้วยเลขเดียวกันด้วย

อันนี้งานศพงานนี้น่าจะเป็นงานแรกของราชบุรีครับ
ค่ะแล้วบังเอิญไปตรงกับแม่น้ำหนึ่งด้วยนะสองเก้าเนี่ย